สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะหลายคนวางแผนพักผ่อน
ซึ่งสภาพอากาศก็เป็นใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าฟ้าเปิดช่วงเช้าเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ถึงลมหนาวเล็กน้อยนะคะ
แต่กลางวันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยสีส้มทั่วทั้งประเทศแบบนี้
สภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะคะต้องทาครีมกันแดดพกร่มกันด้วย
ในขณะที่ภาคใต้ค่ะระยะนี้นะคะฝนน้อย
เหมาะแก่การทำกิจกรรมกลางแจ้งและการเดินเรือค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ากรุงเทพมหานครของเรายังคงติดอันดับหนึ่งในสิบห้า
เมืองที่มีสภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกนะคะ
กระทบต่อสุขภาพค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในระยะนี้
นอกจากจะต้องพกร่มทาครีมกันแดดแล้ว
ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศอาเจนติน่าคุณผู้ชม

หลายคนบอกโอ้โหเหมือนวิปครีมเลย

สีมันก็ดำนะคะอาจจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่

โดนคลื่นซัดแล้วก็ม้วนตัวทำให้เกิดโฟมนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ